ไปที่นครปฐมผู้หญิงคนหนึ่งท้องแก่แล้วบอกโอ๊ยสามีไม่ไหวแล้วฉันจะคลอดลูก
พาฉันไปโรงพยาบาลจะคลอดลูกหน่อยค่ะระหว่างทางมันอั้นไม่ไหวแล้ว
คุณผู้ชมลูกคลอดออกมาก่อนถึงโรงพยาบาลนะฮะสุดท้ายก็ต้องแจ้งกู้ภัยไปช่วย
แต่ก็ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกนะเขาว่ากันว่าผู้หญิงจะคลอดมันห้ามไม่ได้
ไม่ได้จริงแหละ ลูกจะออกมาอยู่แล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่พื้นที่ตำบลท่าตลาดอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ
ผู้หญิงคนนี้คุณแม่ท้องแก่เนี่ยชื่อว่านางสาวยอดกมลชุมประเสริฐอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ไม่ไหวแล้วฉันจะคลอดลูกสามีชื่อว่าปัญญาสิงสุก

หลังจากนั้นกู้ภัยก็มาอ้าวคณะแพทย์พยาบาลของโรงพยาบาลสามพรานก็มานะฮะกู้ภัยพรานพิทักษ์ก็มาช่วยทำคลอดให้ในรถนี่เลยครับ ยา โอ้โหนี่นะ
ซะหน่อยแล้วกันเนอะเดี๋ยวไปลงไปลงกันไปเสียเลือดกันเยอะ
ครับร่างกายสมบูรณแข็งแรงปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ
ล่าสุดทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูกไปอยู่ที่โรงพยาบาล
ก็อยู่ในความดูแลของคุณหมอแล้วเป็นที่เรียบร้อย
ไปถามถามเธอนี่แหละคุณแม่นี่แหละนะฮะ
ตอนที่เธอก็อาการดีขึ้นแล้วเธอก็ปลอดภัยแล้ว
ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุตอนเช้าเจ็บท้อง
เจ็บท้องมากเลย เออก็บอกสามีเฮ้ยพาไปหาหมอได้ไหม จะคลอดอะนะ
แล้วเหมือนจะคลอดลูกเลยนะฮะตามกำหนดแล้วต้องคลอดยี่สิบสองมีนาคม

แต่เธอก็ยังไม่ได้ไปนอนรอที่โรงพยาบาลนะฮะนะฮะ
แล้วทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าโอ้แต่ตอนเช้ามันปวดท้องอะ
หรือว่ามันจะคลอดลูกก่อนหรือยังไงก็ไม่ทราบ
ก็เลยให้สามีขับรถไปขับรถไป
บอกสามีไม่ไหวแล้วเจ็บท้องไม่ไหวแล้วไม่ถึงโรงพยาบาลแน่นะฮะ
สามีบอกทนอีกหน่อยแป๊บเดียวติดไฟแดงแป๊บเดียวจะถึงแล้ว
จะถึงอยู่แล้วเนี่ยปรากฏมันอั้นไม่ได้
ไม่ไหวจริง มันอั้นไม่ได้พรวดออกมาเลยทารกออกมาเลยครับ
ระหว่างจอดรอไฟแดงอย่างนั้นนะฮะ
สุดท้ายก็ต้องโทรหากู้ภัยมาช่วยทำคลอด
ให้เธอกับลูกนั้นปลอดภัยครับ
เหตุการณ์การคลอดลูกในรถแบบนี้แน่นอนนะฮะ
คนไทยนะคลอดในรถแบบนี้ก็ต้อง สอบถามเรื่องของทะเบียนรถซะหน่อย

ถ้าเด็กไปคลอดในรถคันไหนเนี่ยทะเบียนก็เก้าสี่
เป็นโตโยต้าสีบรอนสี่ประตูนะครับ
ชาวบ้านก็บอกว่าขอดูซะหน่อยละกันเผื่อจะมีโชค
น้ำหนักเด็กก็ สองพันสามร้อย กรัมนะครับ